หนุ่มกำพร้าในจังหวัดปัตตานีนะครับมีจิตอาสาครับ
ทำความดีเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้ามากว่าสิบปี
โดยไม่หวังผลตอบแทนด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
นายพิษนุขำบุญเกิดอายุสามสิบสองปีนะครับเป็นนุ่มกำพร้าพ่อ
ที่ชาวปัตตานีรู้จักกันดีในนามของนายสำลีครับ
ใช้เรียกขานกันตามรูปร่างที่ท้วมใหญ่แล้วก็ผิวสีเข้ม
นายสำลีจะเป็นผู้ที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน
ตามสี่แยกต่างนะครับในเขตเทศบาลเมืองปัตตานี
คอยช่วยเหลือคนชะลาเด็กในการข้ามถนน
โดยเฉพาะเมื่อเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบและมีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก
นายสำลีจะคอยนำเปรย์คนป่วยไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บส่งตัวเข้าห้องฉุกเฉิน
จนเป็นที่รักใคร่ของประชาชนตำรวจและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ตลอดเวลาสิบปีที่ผ่านมาครับ
นายสำลีเล่าว่าไม่ใช่คนในจังหวัดปัตตานี
แต่ว่าอยู่ในจังหวัดปัตตานีมากว่าสิบปีแล้วทำงานจิตอาสามาตลอด
โดยไม่เคยได้รับค่าตอบแทนใดแม้กระทั่งชุดที่ใส่ยังต้องนำเงินส่วนตัวไปตัดเองครับ
แต่ก็ไม่น้อยใจเพราะมีความตั้งใจที่จะทำความดีเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
และมีความภาคภูมิใจที่ชุดปักอักษรไว้ว่าจิตอาสาเพื่อในหลวง
ซึ่งคำนี้ทำให้นายสำลีทำงานโดยไม่รู้สึกย่อท้อและไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย
ในการช่วยเหลือประชาชนและพร้อมจะทำงานจิตอาสาต่อไปเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
โดยทุกครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปที่ไหนจะคอยติดตามในสื่อต่าง
และจดจำภาพการทำงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานจิตอาสาของตัวเองทุกครั้งครับ
และได้พกเหรียญพระองค์ท่าน ติดตัวไว้ตลอด
เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ ได้ตรงใจกับผมว่าเหรียญนี้พระองค์ท่านอยู่ในใจผมตลอด
และผมจะทำ โบกรถแบบนี้เพื่อพระองค์ท่าน ทุกครั้งที่ออกมาทำงาน
เป็นจิตอาสาหรือที่หรืออยู่ที่โรงพยาบาล
ผมจะมีเขียนนะบอกว่าผมชาวบ้านได้ถามหลายครั้งว่า
เขียนคำว่าจิตอาสาเพื่อในหลวงนี้เพราะอะไร
เพราะผมตั้งใจทำเพื่อพระองค์ท่านจริงๆ
นายสำลียังบอกด้วยนะครับว่าแม้วันนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคต
แต่พระองค์จะยังอยู่ในหัวใจเสมอ
โดยเฉพาะในคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
และตัวเองก็จะทำงานจิตอาสาต่อไป
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ